เช้าวันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะจะมีการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำ
งานนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นความสวยงามของเรือของชาวบ้านที่ร่วมแรงร่วมใจกันตกแต่งพร้อมกันนะคะ
คุณกมลวันการีพัฒน์พาไปชมค่ะ
ยกมือ ขึ้นวันทา ไหว้แม่ยา ตะเคียนทอง
เสียงเพลงเหเรือที่ดังกึกกล้องสะท้อนวิถีชีวิตคนราชโดที่ต้องพึ่งพาสายน้ำ
และแสดงถึงความจงรักภักดีที่ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ในการซ้อมใหญ่ของชาวบ้านหมู่เจ็ดเพื่อเตรียมนำเรือเข้าร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำที่ชุมชนลาดชะโดค่ะ
ลีลาการเปล่งเสียงสุดพลังพร้อมกับยกไม้พายในท่วงท่าที่สวยงาม
ฝีพายทั้ง สิบสี่ คน ทุ่มเทซ้อมอย่างหนัก เพราะเรือลำนี้จะใช้เป็นเรือนำขบวนแห่เทียนทางน้ำ
ก่อนวันงานชาวบ้านริมฝั่งคลองรัชโด
จะออกมาช่วยกันตกแต่งเรือที่บริเวณใต้ถุนบ้าน
ลำตั้งใจตกแต่งเพื่อนำเรือออกไปร่วมงานบุญใหญ่
พร้อมโชว์ความสวยงามของเรือให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมค่ะ
ประเพณีนี้ทำให้ ย้อนอดีตถึงสมัยเด็กๆนะคะ
สมัยเด็กเนี่ย เอ่อ เราเคยพายเรือเล่นโดดน้ำเล่นว่ายน้ำ

แต่ก็มีเรืออีกจำนวนไม่น้อยที่แต่งเพื่อเข้าประกวดเรือเทียนพรรษา

คือเรือสวยงามเรือวรรณคดีและเรือวิถีชีวิตค่ะ
การประกวดนี้ชาวบ้านลงแข่งขันกันอย่างคึกคัก
อย่างชาวบ้านหมู่สี่ก็มารวมกลุ่มกันตกแต่งเรือสิบสามลำ
ประดับประดาษด้วยดอกไม้สดแสมด้วยดอกไม้ปลอมหลากสี
หันไปสะดุดตากับเรือเสด็จแม่ย่าทัพทิม
สื่อถึงอาชีพหลักของชาวราชโด
นั่นก็คือการทำนา มีหุ่นชาวนาถือเคียวเกี่ยวข้าว
และแสดงสัญลักษณ์ของอาชีพหาปลา
ด้วยกระด้งกระบุงตะก้าปิ่นโตก็เก๋ดีค่ะ
เรือเสด็จแม่สบายทิพย์ลำนี้แสดงถึงวิถีพุทธ
ใช้ใบตองและดาวเรืองแต่งเป็นธรรมจักรวงล้อแห่งชีวิต
เพิ่มกิมมิกอีกนิดด้วยตัวหง
เรือตะเคียนลำนี้ค่ะมีอายุกว่า ห้าสิบ ปี
เป็นเรือของกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองน้ำใหญ่
ที่เป็นแชมป์สามสมัยซ้อนในการตกแต่งเรือประเภทสวยงามค่ะ
ในปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์เฉลิมพระเกียรติในหลวงของราชครบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
โดยมีชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนค่ะมาช่วยกันประดับประดาเรือลำนี้
เพื่อที่จะรักษาแชมป์สมัยที่สี่นั่นเองค่ะ
เก่าประเภทสวยงามเน้นการใช้ดอกไม้สดเท่านั้นค่ะ
ปีนี้ใช้ดอกบานไม่รู้โรยกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม
ใช้เวลาทั้งหมดสี่วันและจะทำเสร็จในช่วงเช้ามืดของวันงาน
ก็ผมก็มั่นใจมากครับ
เพราะการทำงานของเราของของเราเนี่ยมีการมีความสามัคคี
ทุกคนในชุมชนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็มาช่วยกันทุกอย่าง
ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าต้องชนะครับ
เรือทุกลำเมื่อเสร็จสมบูรณ์จะนำไปร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำ
คลองราชโดเพื่อแสดงพลังแห่เทียนทางน้ำหนึ่งเดียวในโลก
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน